เอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
คุณครูเนี่ยถ่ายคลิปเด็กนักเรียนเอาไว้
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนตกไง
คือพอฝนตกไม่รู้ว่าเด็กเขากลัวพายุกลัวฟ้าผ่าหรือยังไง
แต่คำตอบมีอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ
หนูเป็นอะไรลูก

อะ
ร้องไห้ทำไมคะ โอ้ยปามี่
น้องตอบมาแบบใสเลยค่ะ
เด็กคงจะเคยเห็นนะคุณเวลาที่แบบพายุฤดูร้อนมาเนี่ย

กลัวไงว่าตอนนี้ตัวเราอยู่โรงเรียน
แล้วที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไง
ฝนตกแรงเป็นห่วงพ่อแม่

คนเข้ามาดูก็แสดงความคิดเห็นกันค่ะ
บอกว่าตอนเด็กก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เวลาที่ฝนตกพายุมาแรงก็เป็นห่วงพ่อแม่
บางคนก็บอกว่าโอ้โหตอนอยู่ป๓นี่
ร้องไห้ทั้งห้องเลยคือเป็นความคิดของเด็กแหละ
รวมถึงอาจจะเป็นภาพจำฝังใจไง
น้องอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

คนก็ไปปลอบใจทั้งสงสารทั้งเอ็นดูเด็กนะคะ